ปีนี้คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก

มี แล้วก็ ท่านยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง
แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนแล้วว่า

โยมพี่ให้หลวงพี่เชิญท่านยม

เข้าเข้าเข้ามาเพื่อทำให้ประเทศเนี่ยเจริญ
เพราะว่าเราอยู่ ได้ด้วยการท่องเที่ยว อืม ใช่

แล้วคนไทยที่เป็นรากหญ้าเราจะอยู่กันยังไง

เราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับหลวงพี่
แต่เหมือนเรื่องราวของเราที่คุยกันครั้งที่แล้ว อืม

ครั้งนี้ขออนุญาตคุยทุกเรื่อง

หนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเวลาเราคุยกันเนี่ยครับ

แต่ถ้า คุยตอนนี้ปัจจัยอาจจะจะ ชัดเจนมากขึ้นอืมเปลี่ยน
ใช่ เพราะว่าจำได้เลยตอนที่โยมพี่โทรมาบอกว่า ครับ
อะไรก็ได้ต้องขอหลัง สิบห้า กุมภา เท่านั้น ใช่

แล้วเห็นไว้ว่าปีนี้นะครับ อืม
มีอยู่ สามสี่ ช่วงดาวจะเปลี่ยนตามโหราศาสตร์นะครับ
ผมไม่รู้ว่ามันสอดคล้องกับกับ ศาสตร์ของหลวงพี่หรือเปล่า อืม

ได้นะครับ โอเค โอเคค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แต่สิ่งที่หลวงพี่อัญเชิญสักครู่เนี่ย

ก็อยู่ในจิตแล้วค่ะ คงไม่ขึ้นมา ถ้าขึ้นมาเราคงร้อนกันมาก ครับ
หลายคนชอบถามผมทำไม เรียกแทนตัวว่าหลวงพี่อืม
เพราะว่าเป็น พระ อ่าอย่างแรกคือเป็นพระ อธิบายอีกทีเป็นพระ
อย่างที่สองคือไม่รู้ว่าจะเรียกตัวเองว่าอะไร
จะเรียกว่าเราคือปกติก็ไม่ค่อยได้เรียกตัวเองว่าเรา
เรียกว่าหลวงพี่นี่แหละจบดีแล้วเราก็รู้สึกว่า
เหมือนกับมันไม่ใช่ตัวเราเราแยกแล้วเราก็เคารพ ผ้าเหลืองด้วย อืม
ครับ บวชมาเกือบปีแล้วได้อะไรบ้างครับได้สร้างอะไร บ้าง ค่ะอืม อืม
ที่นู่นก็สร้างห้องน้ำสร้างหอฉันนะคะ
แล้วก็กำลังจะสร้างโบสถ์ที่บวชใหม่นะ คะ ค่ะ
ทำห้องปรับปรุงเพื่อให้ภิกษุณีไทยได้ไปอยู่ที่นู่นนะคะ

แล้วก็ที่เมืองไทยก็มี สร้างเจดีย์ อืม
ที่จำลองจาก เอ่อ ศรีลังกาเลยนะคะกำลัง ทำอยู่ ครับ
แล้วก็กำลังจะทุบเมนสร้างเมน แล้วก็ทำบุญทั่วๆไป
แต่ทำบุญทั่วไปไม่ได้ทำแค่เล็กๆแบบ เลี้ยงทาน อืม
ทำบุญเล็กๆแต่ทำใหญ่ๆ ทำเยอะ ครับ
ทำไมต้องสึกเดือนมิถุนาฮะท่านท่าน ยมบอกหรือ เปล่า? มิถุนา
ก็จริงๆท่านยมอยากให้สึกเดือนเมษา
ก็ดูไปดูมาเช็คนู่นเช็คนี่ศึกวันเกิดเลยค่ะ
ท่านให้สึกวันเกิดเลยก็ คือเกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนาครับ
แต่ว่าจะถือศีลต่ออีกประมาณสักเจ็ดวันหรือสิบสี่วัน
ท่านไม่ได้สัญญาไว้ใช่ไหมครับว่าหลังจากศึกจะให้พลังวิเศษมากขึ้นกว่าเดิม ไม่

หรือว่าจะริบคืนอะไรอย่างเงี้ยไม่
อันนี้น่ากลัวมากเลยนะ ถ้า ริบคืนมี ไหมมีไหม
ไม่ค่ะ ท่านไม่เคยพูดอะไร ครับ
และกายสังขารนะครับที่หลวงพี่บอกว่า ก่อนบวชเนี่ยถ้า ไม่บวชเนี่ยค่ะ อืม
อาจจะเกิดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งกับร่าง สังขารเนี้ย ค่ะ ค่ะ
หลังจากบวชเนี่ยฮะรู้สึกสุขภาพดี
ขึ้นไหม แข็งแรงขึ้นค่ะจากจากช่วงที่บวชแรกๆนี่ก็คือติดเชื้อทุกประเภ
พอผ่านช่วง หก เดือน รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น ครับ

เพียงแต่ ว่าเราก็รู้สึกว่าเออเรามีวิธีที่ทำยังไงครับ
ที่แกนกลางของภายในอะค่ะมันเหือดเนี่ยมันเติมเร็วขึ้น อืมอื
ใช่ก็เลยก็เลยรู้ว่าเออแข็งแรงขึ้นแล้วข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองที่รู้สึกว่าดวงตกมากๆจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่เนี่ย
เราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วเราแข็งแรงขึ้นเยอะค่ะ อืม
นี่คือการบวชครั้งแรกและครั้งเดียวอย่างที่ท่านท่านยมสัญญากับท่านยมไว้ไหม

คือมันไม่สามารถที่จะกลับมาบวชเป็นภิกษุณีได้อีกแล้วแหละ

เพราะว่ายากมาก แล้วก็ได้ได้พิจารณาแล้วได้ เอากระดาษมานั่งเขียนอืม
เงื่อนไขแล้วว่าบวกลบของการเป็นโยมกับการเป็นพร
อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากมากกว่ากัน

ครับดู เบาดูสบายกว่า ค่ะ
มันไม่ใช่แต่มันทำอะไรโดยที่เราทำได้ไม่มีข้อจำกัด

แต่พอเป็นพระเราจะทำนายอย่างเงี้ยกุ้มใจมากเลย
จะทำนายที่ผิดไหมข้อที่หนึ่งอ่า

ข้อที่สามสำนักสงฆ์จะว่ายังไง ครับ
เอ่อ ทางพุทธศาสนาจะ ทำ แคร์เหมือนกันแหละ ไม่ใช

ครับเพ ราะมันคือ หน้าที่ เพราะมันคือหน้าที่ใช่

คุยเรื่องการเมืองสิ่งที่หลาย คนสนใจนะครับ อืม

เรื่องสโลแกนนายกขวดเก่าในเหล้าใหม่ค่ะ
เรื่องทำแล้วทำอยู่ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คำถามก็คือในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะค่ะอืม
หลังจากสงกรานต์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนดวงทางของหลวงพี่
จะเปลี่ยนในวันที่ สิบห้า มีนา
แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งช่วงวันที่ สิบห้า กุมภา

รู้สึกว่ามีการตัดสินใจใหญ่ช่วงนั้น
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภา

เอ่อไม่แน่ใจแต่มีการตัดสินใจแบบอย่างใหญ่หลวง

ของประเทศไทยทั้งหมดว่าเขาจะทำยังไง
เพราะฉะนั้นขอหยิบโพยวันเกิดของแต่ละคนก่อน อ่า

เมื่อวานเป็นการตัดสินใจใหญ่แต่อาจจะไม่เป็นข่าวใช่ไหม
อาจจะไม่เป็นข่าว เพราะเราไม่รู้ภายใน

ว่าจะอยู่หรือจะไป จะทำยังไงกันแน่

ทีนี้คือคนที่ตัดสินใจเนี่ย
จะบอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก
กี่คนล่ะ ยี่สิบเอ็ด มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ มีใครบ้างฮะ
ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจ ที่ใหญ่มาก อืม ครับ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือคุณประวิตร สิบเ อืม
นี่ตัดไปก่อน เราเอา ยี่สิบเอ็ด ท่านยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง
แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนแล้วว่า
ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ
ขึ้นทั้งคู่หมายความว่าจะเป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถ้ามีการเลือกตั้ง อย่างตามไทม์ไลน์จริง อืม ถูกต้องใช่
เวลาเวลาเราจะมีรัฐบาล ข้าง ล่างใช่ใช่ ใช่ใช่
ข้างล่างเนี่ยท่านยมจะใช้ศัพท์อยู่แค่ง่ายๆเลย
ขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บองค์กรของนรกสมมุตินะคะ
ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายฝ่ายเถียงโต้ แย้ง อืม ใช่
ฝ่ายค้านเลย ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายฉันเซ็นอนุมัติ ฝ่าย รัฐบาล อา ครับอา
แต่ละฝั่งจะต้องมีผู้นำ ท่านถือว่าสองคนนี้ได้ขึ้น ใช่
ซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะได้เป็นสองคนเนี้ยเกิดยี่สิบเอ็ด
ก็คือทั้งสองคนจะขึ้นเป็นตัวแทนในการจัดตั้งรัฐบาลแข่งกันหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้
หรือช้อยที่สองก็คือร่วมกันเป็นรัฐบาลแห่งชาติ

ไม่รู้แหละแต่ขึ้นสอง รอบเนี้ยขึ้นควบแล้วมีการจับมือ

ผมพูดถูกไหมครับว่าถ้ามันมีการเลือกตั้ง
เราจะมีนายกสองคนในประวัติศาสตร์
หรือร่วมกันบริหารประเทศโดยสองพรรค
แล้วก็สองพรรคนั้นก็จะเป็นคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเป็นคุณอุ้งอิ๊งกับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร่วมจับมือกัน
ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิม
มีการเลือกตั้งแต่ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง

นี่เขาด่ากันผ่านโซเชียลมีเดียบะ

อันนี้ต้องถามว่าต่อไปจะมีชีวิตอยู่ยังไงเนี่ย
โยมพี่ให้หลวงพี่เชิญท่านยม

ใช่แล้วก็แล้ว ก็วันนี้ที่ต้อง พูด โอ้โ ฮ
ที่ต้องพูดเพราะว่ามันกระทบกับปากท้องของประชาชน

ปกตินะคนมันต้องเลือกข้าง

ตรงไปตรงมาตาม ที่ท่านยมสื่อสารมา ตรงใช่

ใช้เยอะๆนะ ใช่จ้ะ ใช้เยอะๆใช้เยอะ
แต่ภาพที่เราเห็นที่ท่านยม กระซิบก็คืออืม
คนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สองคนมาจับ มือกันอืม

อย่าง ปิยบุตรหรืออย่างพรรคต่างๆหรืออย่างประชาธิปัตย์หรือ อย่างพรรคกล้าเอออืมอืม
เขาไม่มีปัญหาแล้วกับการจับมือกันระหว่างสองขั้วใหญ่
มันจะเป็นการ รวมกลุ่มโดยที่ไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น

ร่วมมือร่วมใจกันสร้างประเทศทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมด
แล้วทุกคนจะร่วมกันสร้างนโยบายเพื่อประชาชนคนไทยพร้อมกัน
นี่ตกใจนะเนี่ย นี่คือรัฐบาล แห่งชาตินะหลวงพี่ อ๋อ
ในความหมายของนักการเมืองนะ ในความหมายของ ประชาชนที่ติดตามข่าวสารการเมืองนะอืม

นี่มันชัดเจนซะยิ่งกว่าไหน

คำถามก็คือเวลาเขารวมมือร่วมใจระหว่างต่างขั้วต่างพรรคนะครับ

ประชาชนจะได้ประโยชน์หรือประชาชนจะเสียผลประโยชน์ฮะ
ประชาชนจะได้ อะ ต้องวางกระดาษ

ประโยชน์ประชาชนคนไทยได้ แต่ได้เฉพาะบางกลุ่ม
เราเปรียบเทียบพีระมิดนะคะ
พีระมิดเราแบ่งครึ่งเลย สามเหลี่ยม อืม

ครึ่งบนได้ประโยชน์ ครึ่งล่างเสียประโยชน์
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนแนวคิดของคนไทย
กลุ่มล่างนะคะ จะได้ประโยชน์ต่อเมื่อเราต้องทำงาน
ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นอะไรก็ตาม
เราจะต้องเป็นแรงงานหลัก เราถึงจะได้ประโยชน์
เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องพึ่งคนไทย

แต่สิ่งที่จะเสียประโยชน์ก็คือ
คนนอกประเทศจะเข้ามาครอบครอง
ทรัพย์สินส่วนใหญ่ มีอำนาจเหนือคนไทย
ถึงจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด

เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มระดับกลาง ใช่
เราจะทำยังไงถ้าหนึ่งภาษาเราไม่ได้ ใช่

เราเคยเป็นเจ้าของกิจการวันหนึ่งเราขายของไม่ได้
แล้วเราต้องลดตัวไปเป็นพนักงาน
พนักงานไม่ใช่การเสียเกียรติ
แต่พนักงานหลังจากนี้จะต้องทำยังไงก็ได้
ให้เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในประเทศ
แล้วจะต้องมีกฎหมายที่สำคัญที่สุดว่า
ต้องใช้คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์

ๆ อันนี้คือการช่วยเหลือ
เราจะเลือกตั้งกันขอไปเป็นนักการเมืองหรือเปล่า

ใช่ เพราะว่ามันมันกลายเป็นนโยบายที่เพราะว่าอืม

แต่ว่าเขาจะเอาคนอื่นเข้ามาเข้าเข้าเข้าเข้ามาเพื่อทำให้ประเทศเนี่ยเจริญ
เพราะว่าเราอยู่ ได้ด้วยการท่องเที่ยว อืม ใช่

แล้วคนไทยที่เป็นรากหญ้าเราจะอยู่กันยังไง

เพราะว่ายังไงเขาต้องรวมกลุ่มกันแล้วอะ

ไอ้ภาพที่ เห็นเนี่ยที่ท่านยมกระซิบเนี่ยนะครับ อืม

แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วงประมาณเนี้ย
แก๊ปไม่เกินพฤษภา

เพราะมันเป็นอาจจะเป็นข่าวดีของภาพรวมประเทศนะ
แต่รากหญ้า นี่อดจะอดตายกันหมดแล้วนะ อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่รวมกันเนี่ยฮะที่เรา เห็นเนี่ย ค่ะ
พฤษภาภายในปีนี้อะเรียกง่ายๆกลมๆไว้ก่อน อืม

ก็มันอาจจะมีกลุ่มคนที่

แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการที่ว่า

การที่จะออกมาเย้ยวๆกันข้างถนนเนี่ย
มันลดลงจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกัน

เป็นเพราะหนึ่งคือ

หรือบางคนอาจจะคิดว่า
เรายังจะต้องเลือก

แล้วก็การเลือกข้างมันเป็นสิ่งสำคัญนะ

คนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สองคนจะมาจับมือด้วยกัน

หรือว่าเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง

ยักษ์ตอนนี้ยักษ์ใจดี
แล้วคิดว่าคนที่เอายักษ์ออกมาเนี่ย

เพื่อทำให้เขาเนี่ยปลอดภัยเหมือนกัน

หรือว่าคนที่ต่อรองบอกว่าเขามียักษ์แหละ

อันนี้ผมถามตามข่าวหลวงพี่อาจจะเห็น

นี่ผมปากคอสั่นไปหมดแล้วตกใจจริงๆหลวง พี่ เออ

พูดเองก็ก็กลุ้มใจเดี๋ยวจะต้องมานั่ง

นี่คือสิ่งที่หลวงพี่อัปเดตวันที่ ยี่สิบส

อย่างน้อยๆหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นค่อยเปลี่ยนกันใหม่

ถ้าเกิดสิ่งที่ว่าเนี่ยครับคนแดนไกลเขายอมเหรอ
ครับ ถามด้วยความเคารพ นะ Happy หมดแล้ว

อันนี้คือที่เราคุยกันเนี่ยคือทุกอย่าง happy ending

นักการเมืองท่านยมเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ฐบาล แต่ท่านแบ่งเลยว่ายุคเก่ากับยุคใหม่
ท่านบอกว่ายุคเก่าเนี่ยยังไงก็ยังอยู่
แต่ยุคใหม่เนี่ยคือกลุ่มที่ไม่เข้าใจ

วัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะได้เลือกอยู่ดีค่ะ
คือยังไม่เห็นภาพในวันที่
เป็นพระแล้วจะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง
หมดคำถามเรื่องนี้ตอบเพราะตกใจนะครับหลวงพี่ จ้ะ
จินตนาการเพื่อให้ภาพมันชัดเจนหน่อยนะครับ
มันมีบทสนทนาไหนในห้องนั้นที่ท่านยมกระซิบ
แล้วก็อยากจะสื่อสารนะระหว่างคนที่อยู่ในนั้นที่เขาสมประโยชน์กัน

คือถ้าเราพูดอะไรออกไป คงจะโดนจับ

แต่ท่านพูด ใช่ อืม

พอมาฟังอย่างนี้นี่คำถามต่อ ที่หลวงพี่พูดได้ดีมาก อืม

ขอเปลี่ยนเรื่องการศึกษาเลยค่ะ ค่ะ

ภาษาอังกฤษ รัสเซีย จีน

ประเทศมหาอำนาจยังไงต้องมี

ไม่ว่าเราจะเรียนโรงเรียนในเกรดไหนก็ตาม
เราไม่ต้องแคร์เราพูดภาษาได้เราหากินได้
เราจะมีงานทำเรา จะอยู่รอดปลอดภัย อืมอื

พลเมืองต่างชาติที่เขาจะเอาเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ
โดยการ เปิดประเทศนะให้มาลงทุนนะ ค่ะ อื
จะเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ในอนาคตนะฮะ
มองเห็นว่ามันยั้วเยี้ย โอ้โหเห็น

เต็มไป หมดเลย ยัวเยียเยอะแยะใช่ ดูเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดี

มีหลายชาติหลายภาษา mix กันอยู่ในเมืองไทย

เรามองสมัยก่อนว่าอเมริกาเป็นแบบนั้น ใช่ใช่

เพียงแต่ว่าประเทศเราเล็ก เราก็เลยเห็นว่าเขาอยู่กันเยอะเต็มไปหมด
ทางมาตราวัดทางเศรษฐกิจก็เรียกว่า
ฟ้าสีทองผ่องอำไพจะดีแหละ อ่า

ใช่ การศึกษาดีภาษา ดี อา

เรื่องนโยบายของคนรากหญ้าหรือคนรากแก้วที่เขาเรียกกันสมัยนี้ฮะ

ถ้ามาจริงๆสมมุติถ้ามันเป็นตาม ที่ท่านยมกระซิบนะ อืม
เราอาจจะกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้แต่เราอาจจะแนะนำได้ว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยมองถึงการศึกษาว่า
ปัจจุบันนี้อาชีวะแย่แล้ว

แต่ต่อไปอาชีวะอาจจะกลับมารุ่งเรืองอีกก็ได้

ไอ้การคุยของคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สองคนที่เป็นแกนนำใหญ่

มันมีข้อแม้ไหมครับว่าจะเอาคนต่างประเทศกลับมา

แล้วมันก็มีทั้งทุนมีทั้งอะไรต่ออะไร
ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควร
แต่ถามว่าถามโดยส่วนตัว

ถ้าเป็นเงื่อนไขในการกลับมาของคนแดนไกลนะฮะ

อาจจะออกไปเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ได้

นี่ตรงอย่างที่เราคุยกันทุกครั้งเลยนะ

หลวงพี่เห็นมาตลอดพูดทุกรายการ
รายการไทยรัฐทอล์กอาจจะเป็นรายการแรกๆซะด้วยซ้ำนะ
คุณน้าหน้าขาวจะเป็นผู้นำคนใหม่
ภาพนี้ พอคุยมีภาพเมื่อวานเนี่ย จบแล้วอืม

อะ แต่ก่อนเขาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ

ก็ แบ่งสรรปันส่วนแล้วก็คุ้ม

สึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะ

แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี ห้าสี่

แต่มันจะมีโลกใหม่ที่มันผสมกันหมดเลย
แล้วก็โรคเก่าอย่างเช่นพวกกาฬโรควัณโรค

คิดว่าน่าจะเป็นโรคประดิษฐ์
เราบ้าแล้วเราต้องบ้าให้สุดเทปนี้ขอร้องนะคะ

คือคนที่เก่งๆ หรือมีความสามารถที่เหนือมนุษย์
และเขาไม่ใช่มนุษย์
แต่ปะปนอยู่ในมนุษย์เขามีจริงๆแล้วมีมานานแล้วด้วย